คุณผู้ชมคะมีโจรที่โอ้โหไม่ใช่โจรกระจอกนะขับรถเก๋งมาแต่งตัวดีมาเลย
แต่มาก่อเหตุขโมยชุดชั้นในของผู้หญิงที่เขาตากเอาไว้

เดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูนะคะ
คนร้ายเนี่ยขับรถเก๋งเป็นรถเก๋งซูซูกิสวิป

ขับเข้ามาจอดลงจากรถแล้วก็ไปขโมยกางเกงในสาว

มาขโมยกางเกงในแล้วก็ขโมยหลายห้องเลยนะไม่ใช่แค่ห้องเดียวอะค่ะ

ผู้ชายเขาตัวอ้วนหน่อยนะตัวสูงใหญ่อะค่ะ

ที่ห้องเช่าหมู่ห้าตำบลเหมืองอำเภอเมืองชนบุรี
เดินมาแล้วนี่ ค่อยย่องค่อยย่อง ใช่ นางสาวกรยานีรักษากุลอายุสาม
เป็นพนักงานโรงงานที่พักอยู่ในห้องเช่านี้นะคะ
บอกว่าอยู่ในห้องได้ยินเสียงคนเดินมาหน้าห้อง
เปิดประตูออกมาดูเห็นเลยกำลังขโมยต่อหน้าต่อตาเลย
ขโมยชุดชั้นใน แล้วตัวเองที่อยู่ในห้องเปิดออกมาเจอก็ตกใจ
ตัวผู้เสียหายเขาวิ่งหนีเข้าไปในห้อง
แล้วเขาเห็นคนร้ายเลยไงคะว่าคนร้ายหน้าตาดีนะ
คือถ้าดูเผินไม่รู้ว่าเป็นโจรอะขับรถเก๋งมาด้วยก็เลยเรียกว่าโจรไฮโซ
เธอก็เลยบอกว่ามั่นใจว่าคนร้ายคนนี้คือคนเดียวกันที่เคยเจอเมื่อเดือนสิงหาคม
เหมือนกับเคยก่อเหตุมาแล้วด้วย
ที่ที่นี้นี่แหละเคยมาก่อเหตุแล้ว
เจ้าของหอพักบอกว่าไอ้ครั้งแรกเลยนะผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาก่อน
เป็นยามาฮ่าฟีโนสีขาวตอนนั้นถูกจับได้ทิ้งของกลางเอาไว้พวกชุดชั้นใน
อืมแล้วก็หนีไปอ่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นต้องติดกล้องวงจรปิดเอาไว้นะครับ
แล้วพอเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็ไปดูนะฮะปรากฏว่าคนร้ายคาดว่าเป็นคนคนเดียวกัน
ลักษณะเนี่ยเหมือนเดิมเลยแต่คราวนี้ขับรถเก๋งมา
ซึ่งใครก็ไม่คิดว่าจะเป็นโจรโจรขโมยชุดชั้นในเนี่ยครับ
หญิงสาวผู้เสียหายบอกว่าขอให้คนร้ายเลิกพฤติกรรมแบบนี้เถอะ
จริงแล้วแค่ขโมยชุดชั้นในเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่กลัวว่าคนร้ายจะก่อเหตุหนักขึ้นไง
ขโมยชุดชั้นในไม่รู้ว่าจิตใจเขาเป็นยังไงไงต่อไปอาจจะทำอะไรมากกว่านี้ก็ได้
แล้วก็ยังฝากถึงเรื่องของราคาชุดชั้นในด้วยนะฮะ
ในมันไม่ใช่ราคาถูกนะ ราคาแพงเราก็อยากจะขอวอนแบบคนร้ายเลยอย่าขโมยกันเลยดีกว่าค่ะเพราะ
ชุดชั้นในมันไม่ได้มันไม่ได้ซื้อแบบถูกอะสมัยนี้แล้วมันก็แพงอะ
ใช่ไหมคะให้ให้ปรับปรุงตัวหรือไม่ว่าเปลี่ยนความคิดใหม่ดีกว่า
ถ้าอยากได้คุณซื้อเอาเถอะ ซื้อเอากลิ่นใหม่หอมกว่า
คดีอยู่ที่พื้นที่สพแสนศุกร์นะครับตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่คาดว่าคนร้ายคนนี้จะขับรถหนีไปนะฮะ
แล้วพบว่านอกจากที่พื้นที่แห่งนี้แล้วห้องเช่าแห่งนี้เนี่ยในพื้นที่ตำบลเหมืองอำเภอเมืองชลบุรีคนร้ายยังตระเวนฉกชุดชั้นในหญิงสาวอีกหลายจุด ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังไล่ติดตามอยู่นะฮะ โอ้แต่ได้กล้องวงจรปิดตรงนี้แล้วเนี่ยหาไม่ยากหรอก ใช่ค่ะเห็นรถเห็นอะไรชัดเลยนะคะ